คุณผู้ชมคะผู้ชายคนหนึ่งกำลังจะกลับบ้าน
แต่ล้อคันอื่นไม่สมัครสมานสามัคคี
พุ่งตรงเข้ามาทางนี้จังเต็มเลยค่ะ
โอ้โห มาแบบจังมาเต็มจากเลนส์ฝั่งตรงข้ามค่ะ

เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
เขาเอารถพี่ชายขับไปกับพ่อไปกับน้องชาย

แต่พอมาถึงจุดตรงนี้ล้อของรถพ่วงน่ะพุ่งมาเลยนะ
แล้วคุณถาวรเขาบอกนะว่าทางเจ้าของรถพ่วงไม่ได้หนีนะ
เขาบอกกับคุณถาวรแบบนี้ขอโทษครับ
คือรถผมเพิ่งจะเปลี่ยนล้อมา
ผมไม่แน่ใจว่าใส่ไม่ดีหรืออะไรหลวม

คือตรงไฟหน้าเนี่ยมันมันยุบไปแบบนี้เลยค่ะ
ทีนี้เจ้าของรถพ่วงเขาก็ขอเคลียร์เลยนะ

เรื่องนี้ไม่ได้แจ้งความแต่นี่ยังโชคดีนะ
คุณถาวรคุณพ่อแล้วก็น้องชายไม่ได้เป็นอะไร
อันนี้ก็ย้ำเตือนกันไว้นะเพิ่งเปลี่ยนรถมาใหม่เนี่ย
ต้องระมัดระวังให้ดีค่ะตรวจเช็คให้ดีก่อนนะคะ